เพราะฉะนั้นอยากจะได้ของดีไหมล่ะ

เดี๋ยวจะพาไปที่สุสาน
เป็นสุสานของเด็กตายทั้งกลม
มันจะดียังไงอะ
โอ้โห บรรยากาศชวนคนหัวลุกจริง

นี่ครับที่ข้างศูนย์มูลนิธิกุศลวิเศษชายชาญ
ก็ตั้งอยู่ในตำบลที่เป็นศาลเจ้าโรงทองริมถนนสายวิเศษโพทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านเขาเรียกแถวนี้ว่าสุสานป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลม
ก็คือดูบริเวณข้างรอบเลยครับโอ้โหดูสิฮะรูปแบบว่าตุ๊กตงตุ๊กตาเพียบไปหมดเลย
แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยภายในสุสานนะนอกจากหลุมฝังศพแล้วก็ยังมีพวกเทวรูปรูปปั้นกุมารรูปปั้นต่างๆ
รวมไปถึงต้นตะเคียน เขาบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยแกะสลักเป็นหญิงสาวสวยงามเท่าคนจริงอีกด้วยนะ
เนี่ย คุณดูเอาละกันแถวเนี้ย แล้ว โอ้โห ดูแล้วแบบนะ ขนลุกขนพอง น่ากลัว ขนลุกเหมือนกันนะ
แล้วเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าเรื่องเล่าขานจำนวนมาก
เรื่องเล่าบางเรื่องก็ทำให้คนดีอกดีใจเพราะได้ของดีกลับไป
ส่วนบางเรื่องก็ทำเอาขนหัวลุก โอ้โหขวัญภาวะกันเลยทีเดียว
ไปถามคนนี้ก็คือลุงสนมผิวบางอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นผู้ดูแลสุสานแห่งนี้
แกเล่าว่าที่นี่เป็นป่าช้าเก่าที่ฝังเด็กตายท้องกลมจำนวนมากนะ
ชาวบ้านที่นี่เขามีความเชื่อก็มาบนบานสารเก่า
โดยที่เขาเชื่อว่าศพเด็กที่ตายทั้งกลมนั้นน่ะเฮียนและสามารถ ดลบันดาลให้สมปรารถนา

ได้ยินได้ฟังเรื่องราวมาอยากจะลองของ

เขาบอกว่าเจอดีกลับไปแทบทุกราย

เพราะงั้นเล่าให้ฟังอย่าได้คิดไปลองของนะ

ลุงสนมยังบอกอีกว่าบางทีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา
เขาเห็น เห็นเด็กน้อย
วิ่งเล่นอยู่เป็นประจำในบริเวณสุสานแห่งนี้

แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เรื่องราวลี้ลับ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊
มันก็มีเรื่องราวแปลกแบบนี้นะคะ
ถูกต้องแล้วตลอดข่าวของเราก็นำเสนอให้ดูให้ติดตามกัน
แต่คุณผู้ชมก็ดูแล้วอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย